ถ้าพี่แบบเหนื่อยจะตายอยู่แล้วแล้วมีคนบอกว่าพี่ไปตัดกับพ่อมาเนี่ย

พี่ก็เดินลองเดินไปถามสิ
เดี๋ยวนี้นักสืบเยอะแยะไม่ใช่เหรอ อืมอืม
วันแรกที่ที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้รู้สึกยังไงบ้าง?
ก็รู้สึกขำๆก่อนแรก

แล้วก็โพสต์โซเชียลเลยตอบโต้เลย
ก็ใช่สิคะเราเราต้องมีคนที่ตาต้องตาต้องปกป้องลูกก่อน ใช่ไหม อืม
เราก็บอกว่าเราจะไปเอ็กซเรย์นะคะ
เอ็กซเรย์กระเพาะ แล้วเราก็จะจะเอามาแถลงข่าวอืม
แล้วเราก็จะฟ้องเขาเลยใช่ไหมคะ
คุณบุญชัยก็บอกว่าเพื่ออะไร
ก็จะได้ไม่เกิดข้อคอรหาไม่ต้องเกิดข้อคอรหาอะไร
แล้วก็ไม่ต้องเกิดการซุบซิบนินทานู่นนี่นั่น
ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเหนื่อยมาก
กว่าเราจะมาถึงจุดเนี้ย คุณผู้ชายบอกว่าอืมอืมอืมอืม
แล้วมีเรื่องกับเขาแล้ว ใครเสีย
เขาเสียอะไรเขามีอะไรต้องเสีย
เอางี้ดีกว่าตั๊กคิดว่าเขามีอะไรต้องเสีย
แล้วเธอมีอะไรต้องเสียเธอว่างเหรอ
เธอว่างไปขึ้นศาลเหรอ เออจริง
แล้วใครดูลูกอะ เออจริง
แล้วทางเขามีลูกไหม เรามีลูก
เพื่ออะไรมันมันแค่นี้ก็ตอบโจทย์แล้ว อ่า
ว่าเขากำลังสอนให้เรามีสติ
อืม ใช่ไหม

เพราะว่าถ้าเรายังตราบใดที่เรายังไม่ตาย
ถ้าความจริงก็จะปรากฏ